ไปดูเรื่องนี้ฮะพนักงานโรงงานที่
บางเสาทงที่สมุทรปราการเกิดขึ้นคล้ายกับที่อื่นเลยคือ
คนในโรงงานติดโควิดอะก็เลยประท้วงอยากให้หยุดงานฮะ ค่ะ
นี่ครับโรงงานนี้อยู่ที่บางเสาทงสมุทรประการ
พนักงานบริษัทประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน
รวมตัวกันประท้วงที่หน้าโรงงานเรียกร้องให้บริษัท
หยุดงานนะครับเนื่องจากพนักงานในบริษัท
ติดโควิดตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่หยุดล่ะ
พนักงานคนหนึ่งให้ข้อมูลบอกว่า
บริษัทเนี่ยประกอบกิจการผลิตชุดชั้นในสตรีครับ
มีพนักงานทั้งสิ้น สามพันแปดร้อย คนโอ้เยอะนะ
ขณะนี้มีพนักงานติดโควิด สิบเก้า ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ราย

ทุกวันวันละกว่าสิบรายสิบรายสิบราย
พนักงานที่เขาทำงานอยู่เขาไม่เป็นอันทำงานนะครับ
ระแวงฮะเนื่องจากบริษัทก็ไม่มีทีท่า
ว่าจะให้หยุดงานนะครับประกอบกับสถานที่ทำงานเนี่ยมันคับมันแคบโอ้คนเยอะจริงๆนะฮะ ต้องรวมตัวกันเป็นคนจำนวนมาก
ใจในมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของบริษัท วันนี้ก็เลยเรียกร้องขอให้ทางบริษัทหยุดการผลิตชั่วคราวได้ไหม ตรวจหาเชื้อพนักงานก่อนได้ไหม
ล่าสุดตอนนี้กระทรวงแรงงานไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ไปปิดห้องคุยเอาตัวแทนพนักงานมาตัวแทนบริษัทมา
ตอนนี้หารือกันอยู่จะหาข้อยุติให้ได้ครับ ค่ะ